แต่ทีนี้เนี่ยคือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย

แล้วก็แต่ละปีลูกหลานก็จะเตรียมเครื่องเส้นไหว้

เผาไปให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วคุณเดาซิเข้ากับสถานการณ์ปีนี้คืออะไร

ใช่ไหมมันต้องมีสีทองทองแน่แน่คำถามคือ
บนสวรรค์โควิดระบาดด้วยไหมคุณผู้ชม
นี่หน้ากากอนามัยแบบนี้แหละค่ะ

เขาก็คิดกันว่าแบบเหมือนก็อยู่บนโลกนั่นแหละ
ปุ้ยต้องหาแล้วนะ หาเผาไปใช่ไหม เออหาเผาไป
นึกว่าหาใส่เองตกใจหมดเลยพี่เบิร์ต เออคือจะบอกว่าขายดิบขายดีมากค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ
บรรยากาศการซื้อขายเครื่องกงเต็กแบบนี้นะคะร้านของชาวไทยเชื้อสายจีน
ชื่อว่าร้านหัวกี่เทศบาลนครขอนแก่นพบว่ามีการเตรียมเครื่องกองเต็ก
ไว้เผาส่งให้กับบรรพบุรุษจำนวนมากมีอะไรบ้างล่ะ

อุ๊ย ไม่อยากใช้นะ
เออมีเสื้อเชิดบ้านจัดสรรคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กรองเท้ามอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์
ก่อนอันนี้จะเป็นพวกสมาร์ทโฟนเนอ
ใช่ นั่นแหละเผาไปให้อากงอาม่าอึมอาอีใช้กันนะฮะ
นี่แหละค่ะร้านของคุณสารวุฒิ ดิหลกกัลยากุลนะคะ
เขาบอกว่า ปีนี้เตรียมเครื่องกงเต็กไว้ขายเหมือนเช่นทุกปี
ทั้งแบบพื้นฐานแท่งทองใบเบิกทางธนบัตรสกุลต่าง
จักรยานบิ๊กไบท์โทรศัพท์มือถือรถบ้านเสื้อผ้า
ที่เพิ่มมาก็คือแมสกงเต็ก เข้ากับสถานการณ์โดยสั่งมา
รอบแรกเนี่ยห้าสิบชิ้นขายไปเกือบหมดแล้วนะคะ
เหลืออีกไม่กี่ชิ้นเท่านั้นกำลังจะสั่งเพิ่มตามมา
เพราะตอนนี้ความต้องการของลูกค้าเยอะมาก

ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะร้านขายเครื่องเส้นไหว้ตลาดวโรรสนะคะ
พบว่าทางร้านได้มีการเตรียมเครื่องกงเต็กไว้เหมือนกันนะคะ
พื้นฐานเหมือนกับที่อื่นนั่นแหละเหมือนที่
จังหวัดขอนแก่นทั้งทองแท่งธนบัตรเสื้อผ้าบ้านรถคอมพิวเตอร์
แมสกองเต็กที่เชียงใหม่ยังไม่มีขาย
บอกแบบนี้ร้านไหนขายรีบสั่งไปขายเลยจ้านะคะ

ชาวเชียงใหม่เขาบอกแบบนี้ตอนนี้ลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมาก
เจ้าของร้านบอกว่าตรุษจีนปีนี้เงียบมาก

เพราะลูกค้าต้องประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่าย

ไม่ค่อยซื้อของเส้นไหว้มากเหมือนกับปีก่อนแล้วนะ

อันนี้ไทยแท้เลยผมเนี่ย